แต่ฝ่ายชายเขาไม่ลดละความพยายามอยากจะตามง้อ
ตามง้อเท่าไหร่ฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมดีด้วยวันนั้นนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามง้อกันนะคุณ
เดี๋ยวนี้ไม่วิ่งแล้วนะขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามผู้หญิงก็ขี่หนีผู้ชายก็ขี่ตาม
สุดท้ายเนี่ยทำมีท่าไหนไม่รู้ทำรถเขาล้ม อ่า
เขาตายเลยค่ะแต่ประเด็นคือไม่รู้ว่าเขาตายเพราะอุบัติเหตุรถล้ม
หรือว่าตายเพราะว่าถูกทำร้ายเพราะผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า
จังหวะที่รถล้มไปแล้วเนี่ยฝ่ายสามีขึ้นไปคร่อมร่างอดีตภรรยา
อยู่สิบห้านาทีโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
บ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะสพพระแสงนะคะได้รับแจ้งเหตุ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราธานีนะคะ
พบร่างของนางอาพรวัยห้าสิบห้าปีค่ะนอนเสียชีวิตอยู่
คว่ำหน้าร่างกายไม่มีบาดแผลเลยนะคะใกล้กันมีมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินล้มอยู่หนึ่งคัน
หลังจากนั้นไม่นานจับตัวคนก่อเหตุได้ซึ่งก็คือนายสมบูรณ์นะคะสามี เมาเหล้าเลยค่ะ
ก็คุมตัวไปสอบสวน ทีนี้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะไม่มีบาดแผลใช่ไหม
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตแล้วคือยังไงอะคือตายเพราะว่ารถล้มเหรอ
หรือว่าถูกทำร้ายหรือยังไงกันแน่ ทีมข่าวเราก็เลยไปไล่หาวงจรปิดนะคะ
บริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ ประมาณสักเที่ยงสี่สิบสามนาทีค่ะคุณผู้ชม
นี่มอเตอร์ไซค์สองคันเห็นไหมขี่ไล่กันมาเลย ฝั่งสามีกับฝั่งภรรยาแล้วนี่เห็นไหมคะ
รถของฝั่งผู้เสียชีวิตพุ่งตกเข้าไปในเหมือนกับสวนปามอะค่ะ
เป็นสวนปามของชาวบ้านในพื้นที่แล้วสามีก็เดินไปดู
ดูอีกทีนะคะอีกมุมนึงค่ะมอเตอร์ไซค์สองคันออกมาจากซอย
แล้วก็พุ่งลงสวนปามไป
เหมือนมีของอะไรร่วงไม่รู้แล้วก็รถของฝ่ายหญิงก็พุ่งเข้าสวนปาม
ตกเข้าไปข้างในเลยนะคะก่อนที่ฝ่ายสามีจะเดินไปดูค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าไอ้ตอนที่ในเอียดเดินไปดูภรรยาเนี่ย
คือมันติดมุมเสาพอดีนะคะแต่ว่าถ้าซูมดูเราได้ซูมมาไหมคะ
เขาบอกถ้าซูมดูจะเห็นว่าเนี่ยคร่อมร่างภรรยาอยู่
เห็นไหม ดูนะ นี่นะ เดินลงไปใช่ไหมแล้วเนี่ย
เนี่ยจังหวะเนี้ยเขาบอกว่าเป็นจังหวะที่คร่อมร่างภรรยาอยู่ ครับ
ชาวบ้านเห็นไหมชาวบ้านตอนแรกชาวบ้านเดินไปแล้วอยู่ก็พังงะแล้วถอยไปเลยอย่างเร็ว
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะอะไรฮะเห็นว่าในมือเขามีมีด
ชาวบ้านตอนแรกจะเข้าไปช่วยเลยพังงะถอยออกมาเลยค่ะ
ไม่กล้าเข้าไปแล้วในมือมีมีดแล้วก็เนี่ย
เขาคล่อมร่างภรรยาอยู่เห็นบอกว่าร่วมสิบห้านาทีเลยนะคะ
เลยไม่รู้ว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่า
ตำรวจสพพระแสงก็มาถึงก็เข้าระงับเหตุตามยุทธวิธีนะคะ
บอกให้ในเอียดเนี่ยวางมีดลงยกมือขึ้นเหนือศีรษะ
แล้วตำรวจก็เข้าชาร์จตัวเลย หลังจากนั้นชาวบ้านในพื้นที่ก็เข้ามาดูเหตุการณ์กันนะคะ
แล้วก็ตำรวจก็คุมตัวในเอียดไปโรงพักนะคะนี่นี่ตอนที่ตำรวจมา
ครับ ระงับเหตุแล้ว เราส่งคุณระวีการลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็ได้เจอกับเพื่อนของคนตายซึ่งก็คือคนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คนตายมา
ที่เห็นในกล้องวงจรปิดเลยอะค่ะ คือเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยผู้ตายขี่รถมารับเขาไปทำธุระ
ทีนี้ระหว่างทางด้านไปเจอในเอียดสามีแล้วก็โดนขี่รถไล่ตามมา
ขี่มาประชิดบ้างดึงแขนบ้างผู้ตายนี่ระหว่างขี่รถโดนดึงแขนไปสองครั้งนะคะ
แต่ผู้ตายก็สะบัดออกจนกระทั่งถึงหน้าปากซอยก่อนเกิดอุบัติเหตุ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปกล้องวงจรปิดเลย เธอบอกว่าตัวเธออะ
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย พอจังหวะรถล้มเสร็จปุ๊บเนี่ยหันไปอุ้ย
เห็นสามีเพื่อนก็คือในเอียดอะพกมีดมาด้วยเธอก็เลยหนีก่อนค่ะ
ยืนยันว่าตอนที่เธอรถล้มไปแล้วลูกออกมาเนี่ย คนตายยังมีชีวิตอยู่นะคะ
เพราะยังตะโกนร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่เลยอะค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ชีวิตทันที แกก็ลุกขึ้นมา ยกขึ้นมา อ๋อ
พี่ก็ลุกขึ้นมาด้วยเดินออกไปเลยเดินออกไปเลยอ๋อ
แล้วแกเคยเล่าไหมทำไมสามีไม่ยอมหย่าให้
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่านะคะว่าหลังเกิดเหตุ

เพราะว่าฝ่ายชายชอบทำร้ายร่างกาย
ฝ่ายหญิงเขาก็เลยขอเลิกค่ะ

หลังเกิดเหตุเนี่ยก็มี

แต่นายเอียดบอกอย่ามายุ่งแค่รถล้ม

สักพักหนึ่งผู้ตายก็เงียบเสียงไปเลย

สรุปแล้วคือเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ
หรือว่าในเอียดทำอะไรภรรยาหรือเปล่า
แยกกันอยู่มาประมาณสักสองปีได้แล้วล่ะคู่นี้

เพราะว่าฝ่ายภรรยาเขาไม่กลับมาอยู่แล้ว
ทีนี้ลูกสาวก็ย้ายออกไปมีครอบครัวอีก
ก่อนหน้านี้เห็นบอกสามเดือนที่แล้วเนี่ย
ยังมาให้ผู้ใหญ่ช่วยไกล่เกลี่ยเจรจาให้หน่อย

เรื่องที่ว่าฝ่ายหญิงเขาอยากขอยา
แต่ฝ่ายชายเนี่ยอยากขอคืนดี
พี่สาวพี่อาพรบอกว่า

เทพเทพมันก็วิ่งออกจากบ้าน

ยืนอยู่แต่สมบูรณ์มีมีดด้วยนะ

จริงสองผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันมานานแล้วไหม

พี่อาพรอยากจะเลิก

กับสมบูรณ์นะบอกว่าจะเลิกกัน

เราว่าไม่ผมไม่อยากให้
ทีมข่าวเราไปที่วัดเทพิทักษ์วนารามนะคะ
ลูกสาวและญาติของผู้ตายก็กำลังเตรียมงานศพกันเลยค่ะ

พ่อก็คือคนที่ว่าขับรถเบียด
ขี่รถเบียดแม่จนแม่ล้มแล้วเสียชีวิตเนี่ยนะ

เพราะต่างฝ่ายต่างก็แยกกันอยู่นานแล้ว

เธอบอกเธอไม่รู้จริงว่ามันเกิดจากเรื่องอะไร
แต่ลึกแล้วในฐานะลูกสาวของคนทั้งคู่
ขอยืนยันว่าครึ่งชีวิตของพ่อ
พ่อทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวมาตลอด
ด้านพนักงานสอบสวนสพพระแสงก็บอกว่า
เอียดถูกแจ้งข้อหาเมาแล้วขับนะคะ

เบื้องต้นในเอียดสารภาพว่ามันมีเหตุจากเรื่องทะเลาะกันในครอบครัว
ก็เลยใช้เท้าถีบรถคนตายจนรถล้ม
ส่วนเรื่องว่าผู้ตายตายได้ยังไง
เดี๋ยวรอผลจากนิติเวชโรงพยาบาลสุราธานีอีกครั้งหนึ่ง

ไปดูเหตุการณ์